ที่นครศรีธรรมราชนะครับมีผู้ที่ไปเจอศพของทารกนะฮะ
ก็ โดนยัดใส่ถุงพลาสติกเอาไว้ นะครับ ปรากฏว่าเจ้าของรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
เขาได้จ้างรถแบ็คโฮลมาขุดปรับหน้าดินนะเนี่ยครับ ขุดไปขุดมา
ไปโดนถุงพลาสติกสีดำแล้วมันมีกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาไง
ค่ะ พอเอามาดูก็โอ้โห เป็นทารกเพศชายอยู่ในถุง
ใช่เขาบอกเห็นเป็นขาเด็กทารกขาวว่าโผล่ออกมา
น่าสงสารมาก นี่นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ใช่ค่ะ
เมื่อช่วงบ่ายนะครับตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราช
แล้วก็อาสาสมัครมูลนิธิประชาร่วมใจไปตรวจสอบ
แล้วก็พบศพทารกถูกทิ้งเอาไว้ในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตะบนปากภูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่เกิดเหตุพบรถแบ็คโฮจอดอยู่ใกล้กับป่าย่าหน้ารีสอร์ท
ซึ่งมีการปรับหน้าดินหน้ารีสอร์ท แล้วก็ไปเจอถุงพลาสติกสีขาว
มัดปากถุงแน่นหนาเลยวางอยู่หนึ่งถุง มีร่องรอยถูกตัก
เพราะว่ารถแบ็คโฮลขุดไปแล้วก็โดนถุงมันเลยแตกเห็นส่วนขาทารกออกมา
ใช่ค่ะ นะ คนที่พบศพคนแรกนะครับก็คือคนขับรถแบ็คโฮ
นายประสิทธิ์ถือพุทธอายุสี่สิบสองปี เขาก็ แจ้งกู้ภัยให้มาตรวจสอบนะครับ
พลาสติกสีขาวถุงนี้พบว่ายังมีถุงขยะสีดำอยู่อีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับ
ด้านในเป็นศพทารกเพศชายอวัยวะทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์
ถ้านับอายุคันก็ประมาณเก้าเดือนนะยังมีสายรกติดอยู่เลย
ห่อด้วยผ้าสีขาวพันด้วยผ้าขนหนู
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วสักหกถึงแปดชั่วโมงก่อนที่คนขับรถแบ็คโฮจะมาพบศพ
ว่าถ้าดูจากศพที่พบแล้วเนี่ยก็ผิวพันธ์ดีหน้าตาน่ารักน่าชังอะ
คือศพยังเพิ่งตายไม่นาน

คาดว่าคนที่นำศพทารกมาทิ้งจะเป็นคนนอกพื้นที่
เพราะว่าคนในหมู่บ้านแถวนั้นไม่มีใครตั้งท้องเลย
ก็อาจจะมาเปิดห้องพักในรีสอร์ทนี่แหละนะครับ
แล้วก็ อาจจะ ขับรถผ่านก็ได้แล้วก็โยนถุงศพทารกทิ้งในพงหญ้าก็ได้
เชื่อว่าทารกที่เสียชีวิตน่าจะดนใจคนขับรถแบ็คโฮให้มาขุดบริเวณดังกล่าวก็เลยเจอศพนะครับ
คนขับรถแบ็คโฮชื่อนายประสิทธิ์นะเขาได้รับการว่าจ้างจากเจ้าของรีสอร์ท ให้มาปรับหน้าดินตรงจุดนั้นเลยอะ
จุดพบศพทารกเลยอะ มันมีพงหญ้าอยู่นะครับ ขณะที่ใช้ รถแบ็คโฮตักดินวาดหน้าดินปรับพื้นที่
ปรากฏว่าที่ตักของรถแบ็คโฮมันติดฮะ เพราะว่ามันไปจ้วงโดนถุงพลาสติกสีขาวที่อยู่ในพงหญ้า
แล้วถุงมันแตกออกนะครับมีกลิ่นเหม็นโชยออกมาเขาก็จอดรถ แล้วลงไปดูใกล้
ปรากฏว่าต้องพังงะเลยเพราะว่าเห็นขาของเด็กเนี่ยโผล่ออกมาจากถุงพลาสติก
ด้วยความตกใจเขาก็รีบไปแจ้งเจ้าของรีสอร์ทก่อนแล้วก็โทรแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยให้มาตรวจสอบ
นี่นะฮะ หลังจากเจ้าหน้าที่ ส่งศพเด็กไปชนะสูตรตามขั้นตอนแล้ว
นายประสิทธิ์คนขับรถแบ็คโฮเขาบอกว่าอย่างนี้นะคุณเขียนมาสอน
พอเคลียร์พื้นที่อะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยนะด้านคดีความหลักฐานต่างเขากลับบ้าน
เดินทางกลับบ้านพักตามปกติ แต่กลิ่นของศพทารกที่เขาไปขุดเจอในตอนนั้นน่ะ
มันยังติดตัวเขาอยู่ตลอดเวลา อาบน้ำก็แล้วฟอกสบู่ก็แล้วเปลี่ยนชุดใหม่ก็แล้ว
กลิ่นศพยังไงก็ไม่หายค่ะก่อนนอนเขาจุดทูบไหว้บอกกล่าว
ว่าหลังจากปรับพื้นที่เสร็จแล้วเดี๋ยวจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้นะ
นี่นะฮะ เขาต้องจุดทูปบอก เมื่อวานบ่ายที่เจอใช่ไหม
กลับบ้านตอนเย็นค่ำเนี่ยต้องจุดทูปบอกเพราะว่ากลิ่นไม่หายเลย
แล้ววันนี้นายประสิทธิ์คนขับรถแบ็คโฮได้กลับไปที่จุดพบศพอีกครั้ง
เพราะเขาเชื่อว่าวิญญาณทารกยังวนเวียนอยู่ในจุดนี้
เพราะเมื่อวานไม่ได้นิมนต์พระมาทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณให้
ซึ่งเจ้าของรีสอร์ทแจ้งว่าจะนิมนต์พระมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับทารก
ภายในหนึ่งถึงสองวันนี้เพื่อความสบายใจและความเป็นสิริมงคล
นี่นะฮะ ต้องจุดทูปบอกอะ กลิ่น ถึงหาย อืม ก็ตามความเชื่อ
ตำรวจสพมนครศรีธรรมราชลงพื้นที่ไปสืบสวนสอบสวนแล้วนะครับ
เพื่อจะติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
เบื้องต้นจากการตรวจสอบในรีสอร์ทพบว่ากล้องวงจรปิดเสียอีก
ใช้งานไม่ได้มานานแล้ว ส่วนการสอบปากคำเจ้าของรีสอร์ทและพนักงาน
ไม่มีความผิดปกตินะครับศพทารกส่งไปชนะสูตร
ที่นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
เพื่อจะดูเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิตต่าง
คาดว่าผลการพิสูจน์จะออกมาได้ประมาณสามสิบวัน
ค่ะตำรวจก็เลยบอกว่าก็ต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
พื้นที่ใกล้เคียงรีสอร์ทเพราะว่ากล้องที่รีสอร์ทเสียใช้ไม่ได้
แล้วก็ต้องดูว่าเด็กเนี่ยเสียชีวิตก่อนหรือหลังจากการถูกนำมาทิ้งด้วย
ต้องไปไล่ดูให้หมดตามเส้นทางอะนะคะ